ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องของตัวเลขกันหน่อยนะฮะ

แปดอีกไม่กี่วันเองนะคะ
ก็จะถึงอีกแล้วนะคะสิบหกมกราค่ะ

เพราะวันครูใช่
บรรยากาศที่วัดใหม่ท่าอิที่เชียงใหม่ค่ะ
ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะเงียบเหงา

ยังคงกลัวไงกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า

คือช่วงบ่ายเมื่อวานนี้มีแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ย
นำเครื่องเส้นไหว้ไปแปะแก้บนไอ้ไข่

เนี่ย เขาบอกว่าลอง ตีเป็นเลขกันดู เขาไม่รู้เนี่ยเขาพูดแค่ นี้ให้มาบอกว่าจิ้งเหลนตัวใหญ่มายืนนิ่งชูหัวจ้องไปที่ ไอ้ไข่อยู่ตั้งนาน แล้วเดินเข้าไปใต้ฐานไอ้ไข่บอกมาแค่นี้ เฮ้ย แล้วเลขอะไรล่ะจิ้งเหลนเนี่ย เหรอโอ้ยยากจัง อะไปต่อที่อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อืม
ธูปก้านธูปเสี่ยงทายอีกนี่ถ่ายรูปให้ดูกันก็เดี๋ยวจะไปเสี่ยงทายกันไม่รู้ว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ครับส่วนที่วัดสะมณีครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับนักร้องชื่อดังเก่งทัชยะครับเก่งทัชยะประทุมวันนะฮะ เขาเข้าพิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ครับท่านได้รับฉายาทางธรรมว่าธนัญชโยแปลว่าผู้ชนะเพราะทรัพย์
งานบวชจัดอย่างเรียบง่ายมีครอบครัวเพื่อนฝูงแฟนคลับนะครับเข้าร่วมอนุโมทนาบุญนะครับหลายคนนะครับไม่พลาดในการส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์เพื่อเอาไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้นะครับก็คุณผู้ชมก็เดี๋ยวลองเพ่งกันดูนะครับว่าเห็นเนี่ยนะฮะเห็นเป็นเลขอะไรยังไงกันบ้างคุณผู้ชมครับการบวชครั้งนี้นะครับนักร้องหนุ่มยังตั้งใจบ